ทีนี้ก็มีทั้งเรื่องของความคืบหน้าและความไม่คืบหน้า
ที่บอกไม่คืบหน้าเพราะอะไรฮะตำรวจยังหาหลักฐานไม่เจอเลยนะครับ
ว่าผู้หญิงคนที่ถูกฆ่าทิ้งเป็นใครกันแน่เพราะไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับตัวเธอเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็สภาพศพคือขึ้นอืดแล้ว
เพราะเจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยก็หลายวันแล้ว ดังนั้นนะฮะก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ค่ะ
ในคดีนี้ ผู้ที่เสียชีวิตคือใครนะครับ
คือความคืบหน้าในคดีคนร้ายอุ้มฆ่าโหดนางสาวจีราพรเพชรชรัตน์
หรือว่านางสาวก้อยอายุยี่สิบเก้าปีถูกฆ่าห่อศพและนำไปทิ้งข้างคลองชมประธาน
ในพื้นที่บ้านหนองเป็ดน้ำที่หมู่หกตำบลนาโนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ผู้ตายถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณลำตัวสามแผล
อกจากนั้นบริเวณท้ายถอยมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
โดยมีผู้มาพบศพเมื่อเย็นวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าผู้ตายถูกชายสองคน
ฉุดกระชากพาขึ้นรถกระบะไปเมื่อวาน ขออภัยเมื่อช่วงเย็นของวันที่สามสิบกรกฎาคม
จากการสืบสวนตำรวจก็พุ่งปมเหตุความขัดแย้งเรื่องหนี้สิน
เพราะผู้ตายเป็นคนใช้จ่ายเงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะครับ
ล่าสุดนะฮะพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะฮะ
ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีนี้กับทีมข่าวบอกว่า
ตำรวจได้นำหลักฐานทางวัตถุพยานทุกชิ้นที่เก็บได้จากที่พบศพ
รวมทั้งหลักฐานที่บ้านที่เป็นแหล่งกบดานของกลุ่มผู้ต้องสงสัย
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเมื่อคืนวานนี้ที่พบหลักฐานชิ้นสำคัญ
บริเวณใต้ถุนบ้านที่เชื่อมโยงการก่อเหตุตำรวจได้นำหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ส่งตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าจังหวัดสงขลา
ว่าจะทราบผลเร็วที่สุดภายในอาทิตย์หน้านะครับ
ส่วนศพได้ส่งตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
โดยนอกเหนือจากการตรวจวิถีกระสุนบาดแผลการเก็บดีเอนเอ
ก็ยังมีการตรวจสอบด้วยว่าผู้ตายมีร่องรอยจากการถูกข่มขืนหรือไม่

อกจากนี้ทางตำรวจยังได้หลักฐานเรื่องรายการ

ที่ผู้ตายร่วมเล่นกับเท้าแชร์รายหนึ่ง
ซึ่งย่าของผู้ตายโดยเฉพาะผู้เป็นแม่
บอกว่าน่าจะเป็นปมเหตุในการที่ลูกสาวเธอถูกอุ้มฆ่านะครับ
จากก่อนหน้านี้มีการทวงหนี้

และทีนี้ก็มีการต่อรองเหลือ สามหมื่น บาท
แต่ว่าจับนางสาวก้อยไป
แล้วก็นางสาวก้อยโทรมาบอกคุณแม่นะ

แต่แม่ก็เตรียมเงินไว้ไม่ทันนะครับ

แล้วก็ทางบ้านไปแจ้งความกับตำรวจ
เนื่องจากสายสุดท้ายที่รับสายจากลูกสาว

แล้วก็พบว่าลูกสาวนั้นกลายเป็นศพแล้วนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีวราคือผู้การจังหวัดพัทธลุง
ยังบอกอีกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้

หากผลการตรวจสอบทุกอย่างออกมาเชื่อมโยงกับคดี
ตำรวจก็จะสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทันทีนะครับ
ก็คืบหน้าคล้ายกับเมื่อวานนะ
ก็คือการไปค้นบ้านผู้ต้องสงสัยนะครับ
แล้วก็การเจอรถคันนี้รถสีขาว
ซึ่งพยานบอกว่าเป็นรถคันที่มีผู้ชายลงมาสองคน
แล้วก็ฉุดกระชากนางสาวก้อยขึ้นรถ
ก่อนที่นางสาวก้อยนั้นจะกลายเป็นศพนะฮะ ค่ะ